ส่วนเรื่องนี้ค่ะมันมีเฟซบุ๊คแฟนเพจเขาโพสต์คลิปเอาไว้
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กัมพูชานะคะมีนักธุรกิจชาวอินโดนีเซียเดินทางไปทำธุรกิจที่กัมพูชา
ปรากฏว่ามีคนร้ายจับตัวเรียกค่าไถ่ ตัดนิ้วส่งไปให้ญาติเขา
อย่างนั้นเลยเหรอ เพื่อเรียกค่าไถ่ถ้าตีเป็นเงินไทยนะประมาณสามแสนกว่าบาทค่ะ
โอ้ยขนาดเซ็นเซอร์ที่ฉันไม่กล้าดูเลยอะ
ต้องขอเซ็นเซอร์หน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ ไม่กล้าดูจริง
แต่เสียงดังปึ๊กไปเนี่ยคือนิ้วคือเอามีดสับทีเดียวแล้วนิ้วเนี่ยกระเด็นเลยนะ
แล้วก็ส่งส่งนิ้วไปให้ญาติด้วยแล้วก็เนี่ยมีคลิปนี้ด้วย
เรียกค่าถ่ายสามแสน อ่า สามแสนค่ะ
คือทางการกัมพูชาได้บุกทลายแก๊งมาเฟียแก๊งนี้นะคะ
แล้วก็ช่วยเหลือคนที่ถูกจับเรียกค่าไถ่เอาไว้ได้นะคะ
แล้วคนร้ายกลุ่มนี้ค่ะเขาหนีมากบดานในประเทศไทย
ทางการกัมพูชาก็เลยประสานมาที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองของไทย
ให้ช่วยกันในการจับคนร้ายนะคะครับวันนี้เนี่ย
พลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ก็เลยแถลงข่าวการจับคนร้ายสี่คน
ชาวต่างด้าวขอปกปิดชื่อไว้ก่อนเพราะว่าอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนร่วมกันระหว่างสามประเทศ
แต่ว่าในจำนวนนี้เป็นชาวอินโดนีเซียสองคนที่ถูกทางการกัมพูชากล่าวหาว่าร่วมกับพวกที่ถูกจับกุมไปแล้วเนี่ยนะคะ
ลักพาตัวชาวอินโดนีเซียคนนึงไปเรียกค่าไถ่แล้วก็มีมีดใช้มีดตัดนิ้วผู้เสียหายเขาตามคลิปที่ให้ดูไปอะค่ะ
คนร้ายส่งคลิปไปให้ญาติของคนที่ถูกจับตัวที่อินโดนีเซีย
แล้วก็ส่งนิ้วไปด้วยตามรายงานข่าวบอกแบบนี้
ก็คือเรียกค่าไถ่ถ้าตีเป็นเงินไทยประมาณสามแสนกว่าบาทนะคะจากการตรวจสอบข้อมูลการเดินทางเข้าออกผ่านจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึก
อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้วตรวจสอบกล้องวงจรปิดระหว่างเส้นทางหลบหนี
พบว่าทั้งสี่คนหลบหนีด้วยรถตู้สาธารณะแบบเหมาค่ะ
มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ แต่ทั้งหมดเขามีพิรุษลุกลี้ลุกลน
เปลี่ยนไปใช้รถตู้อีกคันนึงระหว่างทางดังนั้นนะคะในการติดตามตัวครั้งนี้
สำนักงานตำรวจแห่งชาติประสานงานกับหน่วยงานประเทศกัมพูชาและอินโดนีเซียนะคะ
คือสามประเทศทำงานร่วมกัน เบื้องต้นนะคะ
เขาก็จะมีการสกัดเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายเหล่านี้หลบหนี
และล่าสุดตรวจเจอว่าคนร้ายทั้งสี่คนนี้ไปพักในโรงแรมย่านประตูน้ำค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยแสดงตัวจับกลุ่มเพิกถอนการอนุญาตให้อยู่ในราชนาจักร
แล้วก็ประสานทางการกัมพูชาทางการอินโดนีเซีย
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปจับได้แล้ว
อ่าสตมก็ไปรวบตัวได้ โอ้แต่มันโหดจริงจริงนะ ใช่ค่ะ
มันโหดมากไม่กล้าดูคลิปภาพเลยอะโหดเกิน